มาไปดูอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับร้านค้า
แต่ว่าร้านนี้นะบอกเลยว่าเขาใจบุญคุณค่ะ
เป็นร้านใจบุญที่จังหวัดสุราธานีค่ะ
อร่อยด้วยแล้วเจ้าของจิตอาสาด้วย
ไส้กรอกเพื่อชีวิตครับพี่น้องครับ

ร้านนี้เป็นร้านแบบเล็กนะคุณ
ขายไส้กรอกอีสานไส้อัวแล้วก็ผัดไทยฉางนะคะ
จุดเด่นจะอยู่ที่เจ้าของร้านค่ะ
ไหมคะเขามีคาแรคเตอร์อยู่แล้วนะ
แล้วก็เนี่ยเขาเห็นไหมคุณเขาบอกว่า
พวกใส่กรอกไส้อัวผัดไทยอะไรของเขา
มันมีจุดเด่นเอกลักษณ์นะคะ
แล้วก็คือไส้กรอกอีสานของเขาเนี่ยจะใส่พริกไทย เฮ้ย
ใส่พริกไทยน้อยรสชาติค่อนข้างเปรี้ยวนะคะ
ส่วนผัดไทยท่าฉางตัวซอสเนี่ยจะทำจากกะทิ
แล้วก็เครื่องแกงผัดไทย
มันจะมีความหวานมันเปรี้ยวน้ำมะขามปลายเปรี้ยวหวานนะคุณ

เดี๋ยวพี่ สามสิบเก้า สามสิบเก้าบาทคุณ

ฮะฮะเดี๋ยว

พฤหัสนะพฤหัสคงมีสุขนะคะโอ้ยชื่อน่ารักมากนามสกุลมีความสุขจริง
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเปิดร้านขายไส้กรอกเพื่อชีวิตมายี่สิบปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ขายแค่ไส้กรอกกับลูกชิ้นต่างเนาะช่วงหลังมานี้นะคะอยากจะให้ลูกค้ามีตัวเลือก
ก็เลยนำสูตรผัดไทยของคุณแม่มาขายต่อด้วยแล้วก็กำไรส่วนหนึ่งเนี่ยเก็บไว้
ถ้าลูกค้าซื้อครบหนึ่งร้อยจะหักไว้ยี่สิบบาทเพื่อ
เอาไปทำบุญซื้ออุปกรณ์กู้ภัยไว้ช่วยเหลือ
นั่นหมายความว่าลูกค้าทุกคนมีส่วนในการทำบุญหมดเลย
ถูกต้องค่ะคุณซื้อครบหนึ่งร้อยหักไปแล้วยี่สิบเป็นส่วนหนึ่งเลย
เรียกได้ว่าเป็นร้านเพื่อชีวิตและเพื่อคนอื่นด้วย

ใช่น่าชื่นชมมากเลยนะคะแนะนำเลยละกันเนาะ
พิกัดร้านนะคะจะอยู่ที่ริมถนนสายสุราชนครศรี
ช่วงตำบลทุ่งกงอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
ใครสนใจอยากจะทำบุญทำทาน
และทานไส้กรอกผัดไทยรสเด็ด

เป็นการเปิดร้านเพื่อสังคมจริง
คือเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตคนอื่นนะ จริง
ดูดีนะเนี่ยน่ากินน่าทานอะ ค่ะ
มากเลยอะแวะไปกันได้นะคะสำหรับใครที่
เพราะว่าอย่างน้อยเราได้ทานอิ่มท้องแล้วเรายังทำทานอิ่มบุญต่ออีกทอดหนึ่งด้วย